เธ

ไม่มั่นคง
แล้วใครจะซื่อตรง
คิดไปยิ่งห่วงและกังวล
คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงว่าไง
ต้องเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง
โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนี
ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว อัลบั้ม Piano and I The Grand Experience Number One.
ครับ คุณสามารถแลกได้คนที่ถือบัตรเมืองไทยสมายคลับนะครับ
ใช้บัตรใช้คะแนนแค่ยี่สิบห้าคะแนน แลกทางแอปพลิเคชัน หรือว่าแลกทาง call center

วันที่ สิบแปด มิถุนายน สี่โมงเย็น
เจอกันที่ บูธเมืองไทยประกันชีวิต

ครับ อย่างที่บอกไม่มีขายนะครับ
ใช้เวลาทำตั้งใจทำกับอัลบั้มนี้มาก แล้วก็

เอาบัตรของเมืองไทยใช่ไหมครับ